มาถึงข่าวที่หลายคนกำลังพิมพ์มาเต็มไปหมดเลยรอเลขรอเลขกันอยู่พร้อมหรือยัง
ผมผมพร้อมแล้วนะคุณสองคนพร้อมยัง มาปากกาจดค่ะ ให้ดูย้ำว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
เป็นเรื่องที่คนเข้าไปแล้วเขาไปเห็นมาแต่เราบอกคุณผู้ชมได้เท่าที่เราบอกได้
สิ่งที่นอกเหนือจากนี้เราจะบอกในเฟซบุ๊คแล้วกันนะครับเอาไปเริ่มดูที่ร้อยเอ็ดกันก่อน
ชาวบ้านที่บ้านโคกกุงเขาพากันไปที่วัดสุนทรธรรมารามนี่อำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
เห็นไหมต้นอะไรตะเคียนทองตะเคียนทองอายุนับร้อยปีนะฮะ ตะเคียนขาวนะคุณ
แต่มันสีขาวเพราะชาวบ้านเอาแป้งไปทาไปถูขอเลขนะครับเขาเอาต้นตะเคียนทองเนี่ยตั้งคู่ไว้กับหายโบราณที่เจอ
เราเล่าไปเมื่อวานไงมีคนไปเจอหายโบราณในลำห้วยทรายแต่ว่าในจุดนั้นน้ำท่วมแต่ในหายไม่มีน้ำแม้แต่หยดเดียว
คนก็เลยไปขอขมาไหว้ขอยกหายขึ้นมาแล้วก็ไปตั้งคู่ต้นตะเคียนทองตอนแรกหายเป็นสีทองทองเหมือนกัน
ตอนนี้หายกลายเป็นสีขาวเพราะคนเอาแป้งไปทาแล้วนะครับนายธนาวันโพนามคนเดียวกันกับที่พบหายหินโบราณ
เขาก็พบต้นตะเคียนทองเหมือนกันต้นตะเคียนทองนั้นเนี่ยมันนอนทอดยาวขวางทางน้ำอยู่คนละฝั่งกับหายโบราณ
ห่างกันหกเมตรก็เลยชวนชาวบ้านผู้ใหญ่บ้านไปขุดขึ้นมาแล้วก็นำไปไว้ที่วัดคู่กันกับหายทอง
แล้วก็ต้นตะเคียนทองนะครับต้นตะเคียนทองต้นนี้ยาว สี่จุดหกสาม เมตร
วัดความยาวรอบโคนต้นได้หนึ่งร้อยสิบสี่เซนติเมตรส่วนปลายเนี่ยวัดรอบได้ได้ได้มารอบเนี่ยแปดสิบเซนติเมตรด้วยกันนะครับ
อันนี้ก็เป็นเรื่องของต้นตะเคียนที่ร้อยเอ็ดนะครับ ยังอยู่กันที่เรื่องของต้นตะเคียนนะคะ
คุณผู้ชมค่ะนี่ค่ะเออเนี่ยนะต้นตะเคียนที่จังหวัดอ่างทองค่ะ
อำเภอวิเศษชายชาญยืนต้นสูงสักประมาณสิบเมตรแบบนี้แผ่กิ่งก้านสาขาเขียวชอุ่มแบบนี้นะคะ
ตะเคียนต้นนี้ตั้งอยู่ที่สาราริมแม่น้ำน้อยหน้าวัดสนาม
เราก็ไปสอบถามพระลูกวัดเล่าให้ฟังบอกว่าต้นตะเคียนเนี่ยนะ
อายุสักประมาณสิบปีปลูกพร้อมกันสามต้น
แต่ตายไปแล้วสองต้นเหลือเพียงหนึ่งต้นให้ดูต่างหน้าแบบนี้
ก็คอยดูแลแล้วค่ะตัดย่าปรับภูมิทัศน์ให้สะอาดโล่งเตียนเสมอมา
เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาท่านเนี่ยคุณผู้ชมฟังนะ
มันอยู่ตรงนี้พระลูกวัดเนี่ยก็คือพระสุพศกิติยาโน
ท่านบอกว่าได้ฝันเห็นหญิงสาวสวมชุดสบายสีเขียว
เดินอยู่ที่โคนต้นตะเคียนแล้วก็หายไปในต้นตะเคียน เออ
ตอนเช้าตื่นขึ้นมาดูเห็นมีชุดไทยสีเขียว
แขวนไว้จริงจากเดิมที่มันไม่มีอะคุณ แล้วใครแขวนอะ ก็ไม่ทราบเหมือนกัน
บอกว่าอยากให้ได้โชคลาภก้อนใหญ่ก็เลยเนี่ยแหละ
ทีนี้เนี่ยพระลูกวัดก็ทิ้งท้ายบอกว่าเรื่องนี้
เป็นความเชื่อแล้วก็โชคของแต่ละคน
อาตมาจะพยายามทำให้รอบต้นตะเคียนสะอาดร่มเย็นแบบนี้
ชาวบ้านก็จะได้มานั่งหลบร้อนกัน

แล้วแต่ความเชื่อของคนที่จะไปดูไปส่องเอาแล้วกัน
เดี๋ยวไปดูที่สบายสีเขียว

เอาอีกที่หนึ่งค่ะเป็นวัดที่ต้องบอกเลยว่าถ้าไม่ได้ไป
เหมือนลอตเตอรี่จะออกไม่ได้อย่างนั้นเลยนะคะ
วัดสว่างอารมณ์ที่อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมค่ะ
นักเสี่ยงโชคลาภเนี่ยเขาแห่กันไปแน่นทุกวันเลย
เพราะว่าในวัดก็มีหลายจุดให้ได้ส่องหาเลขกันนะคะ
แต่ที่ได้รับความนิยมสูงสุดก็คงจะหนีไม่พ้นอ่างน้ำมนต์
ผ้าหุ่นตาทองงิ้วราย เข้าไปสิมันมีเลขอะไรบ้าง
ดิฉันดิฉันยอมแพ้แล้ว

ชาวบ้านเขาก็มาส่องดูกันแน่นขนาดเลยนะ
ซ้ายเบียดขวากันคึกคักไปหมด
พอได้เลขตามจินตนาการแล้วก็จดก็จำกัน
แล้วก็ออกไปซื้อลอตเตอรี่ที่เขาเปิดแผงรออยู่นอกสารานี่แหละค่ะ

ใครที่มองไม่เห็นเลขตีไม่ถูก
เขาบอกให้ดูภาพประกอบและตัวเลขที่ติดอยู่กับแผงไปเลยจ้า

มันต้องส่องเข้าไปในขันที่มีกระจกวางอยู่แล้วคนก็ถ่ายภาพถ่ายรูปอะไรกันไป

ผมพาไปต่อแต่ว่าก่อนจะพาไปอีกที่หนึ่งผมขอเพลงด้วย
แล้วก็ให้กล้องซูมมาที่คุณโรสลินนิดนึง
ใจเย็นนะเออ

ไม่รู้ว่า นี่คือท่าอะไรก่อน งอยอะขาเต่างอยขาเต่างอย เต่างอยเอ๊ะ ตัด window ออกไปเลย

แก้บนพญาเต่างอยมีจริงนะอยู่ที่สกล
แต่นี่คือลำแก้บนเป็นเพลงแก้บนแต่เพลง
ที่คุณเต้นเมื่อกี้เป็นเพลงของเขาเออเตางอย
เดี๋ยวดิฉันให้คุณแก้ตัวนะ เออเอ้าไปดูที่บริเวณหน้าศาลเจ้าพ่อพญาเต่างอยครับ
ในอำเภอเต่างอยจังหวัดสกลนครนะครับนี่นักร้องหมอลำสาวเสียงพินจินตลาภูลาภ
เจ้าของเพลงเตางอยคอยอ้ายที่โด่งดังนะฮะเดินทางไปร่วมรำบวงสวงแล้วก็วางศิลาฤกษ์
ก่อสร้างสะพานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวข้ามลำน้ำพุงครับ
เพื่อข้ามไปฝั่งวัดสิริมังคระนะฮะ
ไหว้สาพญาเต่างอยร่วมกับชาวภูไทยชาวไทยย้อ
เพื่อความเป็นสิริมงคลรำกันทั้งหมดในห้าเพลง
รวมทั้งเพลงฮิตเตางอยคอยอ้ายด้วยนะครับ
แน่นอนครับคุณจินตราบอกว่า
มีความเชื่อและความศรัทธาของพญาเต่ามากเลย
ถ้าทำกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับพญาเต่าก็จะมาร่วมทุกครั้ง
แล้วกลับไปจะได้โชคดีตลอด
แต่ถามไปว่าคุณจินตราครับเลขเด็ดมีไหม
เขาบอกว่าเขาไม่อยากให้แข่งกับพี่สิริพรเลย
เพราะว่าดวงใครดวงมันมากกว่ากัน
ซึ่งดวงดีมีโชคมากกว่าตัวเขาเองซะอีกด้วย
ไปฟังเสียงคุณจินตราเขาบอกว่าเขาได้เลขอะไรมาไปฟังเลยครับ
เอาเป็นว่าก็ หวยก็ สามหนึ่ง ได้ยินไหมได้ยินไหม
นักข่าวถามไปเขาบอกว่าขออนุญาตพูดตามที่คุณกระดาษพูดนะ
เอาเป็นว่าก็ก็สามหนึ่ง
มั้งแล้วก็หัวเราะไป

อีกแล้วนะฮะเอาก็ว่าไปตามนั้นแน่นอน
พอหาเลขที่คุณจินตราบอกไม่ได้ก็เลยเอาทะเบียนรถไปซื้อ
ทะเบียนรถเขาลงท้ายด้วยเก้าห้าแปดกับหนึ่งศูนย์
แล้วก็เป็นวันเมื่อวานคือวันทำพิธีคือวันที่สิบ
เขาก็เลยไปซื้อเลขทำพิธีกับเลขเนี่ยเห็นไหมลงท้ายด้วย๑๐
แล้วก็เอาทะเบียนรถของคุณจินตราคือเก้าห้าแปดไปซื้อ
แล้วก็เลขที่คุณจินตราบอกคือเขาบอกว่าเขาอะไรเนี่ย
นี่ยังมีอยู่นี่เออสามหนึ่งก็ว่ากันไป
แล้วแต่ความเชื่อสู่บุคคลนะฮะ
จริงแล้วเตางอยเนี่ยคนไปขอโชคลาภกันเยอะนะคะ
ท่อนหนึ่งที่ที่ฉันชอบเพลงเตางอยนะ
ก่อนสองเฮาเคียงคู่พิรมพนมมือกาบกลมขอโชคที่เตางอย คุณต้องทำเสียงเหมือนคุณจะ

คุณผู้ชมทีนี้ขึ้นเหนือไปที่ตำบลนาภูนอำเภอวังชิ้นจังหวัดแพร่นะคะ

กอไผ่มีอะไรอยู่ในกอไผ่มันมีค่ะ
อะไรฮะคุณเห็นไหมเห็ดเห็ดโคนยักษ์
โอ้โหไม่ต้องโรยแป้งนะจ๊ะเพราะมันสีขาวอยู่แล้ว
ทาถูทาถูได้เลยถูได้เลยไม่ต้องทา
เนี่ยค่ะชาวบ้านก็ไปนะเห็ดโคนยักษ์จำนวนห้าดอก
ฟังนะคะจำนวนห้าดอกวัดความกว้างของเห็ดได้หกสิบเซนติเมตร
วัดรอบโคนต้นได้ยี่สิบเซนติเมตรสูงประมาณห้าสิบเซนติเมตร
ทีนี้เราก็ไปถามคนที่มาเจอเห็ดคนแรกชื่อว่านางจิตสิงฟาน
เธอบอกว่าได้เข้าสวนมาขอเก็บมะนาว สองถึงสาม ลูก
แล้วบอกว่าจะไปทำกับข้าวพอมาถึงกอไผ่ที่นี่แหละค่ะ
ไปเห็นเห็ดยักษ์มันขาวโพลนเต็มกอไผ่ก็เลยตกกระจายค่ะ
วิ่งไปบอกผัวผัวผัวผัวผัว
ตอนแรกก็ไม่รู้หรอกนะว่าเป็นอะไร

ก็เลยบอกว่าเป็นเห็ดโคนแต่ก็ไม่มีใครไปกล้าเอาไปกินนะคะ
เจ้าของสวนบอกว่าไม่ค่อยได้เข้ามาสวนที่นี่
ปลูกพืชผักไว้หลายอย่าง
ชาวบ้านรอบข้างก็จะเอาไปกิน
มารู้ว่าชาวบ้านมาเจอเห็ดยักษ์
ก็เลยปล่อยให้ชาวบ้านมามุงดูกัน

ชาวบ้านพอรู้ข่าวก็โรยแป้งเลยจ้า

บางคนบอกว่าหูยเห็นชัดมาก

เขาเห็นทั้งสองตัวและสามตัวตรงเลยเนี่ย

มันตรงที่อยู่ในใจคุณบ้างไหม ก็มี

เอาล่ะปิดท้ายไปเชียงใหม่กันหน่อยเจ้า
ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเชียงใหม่ค่ะ
เขาไปที่บ้านเลขที่เก้าทับสองในตำบลหายาอำเภอเมือง

จับงูเห่าหม้อค่ะ

เจ้าหน้าที่ต้องใช้เวลากว่าสามสิบนาทีนะคะ
ถึงจะไปเจอว่าเจ้างูตัวนี้มันซ่อนอยู่ในห้องครัว

ความยาวของงูตัวนี้อยู่ที่หกสิบเซนติเมตรค่ะ
แล้วก็ท่าทางดุร้ายมากด้วย
นี่เราต้องรอสามสิบนาทีไหมกว่าเจ้าหน้าที่จะเจองูอะ

หาต่อไปค่ะเจ้าหน้าที่พอนี่ไงเจอแล้ว

เจ้าของบ้านนะคะบอกว่าพี่สาวเดินเข้าห้องครัวเปิดไฟปุ๊บ
เจองูปั๊บตกลงมาที่พื้น

อยู่บ้านหลังนี้มาสิบกว่าปีไม่เคยเจองูเลยด้วยซ้ำ
สิบปีด้วยซ้ำนะไม่เคยเจองูเลย
มันคงเข้ามาให้โชคให้ลาบซะละมั้ง
อะย้ำนะเป็นความเชื่อสู่บุคคลดวงใครดวงมันนะฮะ
คุณผู้ชมรับชมแล้วก็ใช้วิจารณญาณด้วยแล้วกัน

ค่ะเอาข่าวต่อไปว่าด้วยเรื่องพี่ชายคนโต
ภาษาจีนคือตัวเฮียภาษาเราเราท่านคือตัวเงินตัวทอง
คุณผู้ชมมันบุกอีกแล้วนะคะบุกไปที่คลินิกแห่งหนึ่ง
เจ้าหน้าที่หนีกันกระเจิงเลยค่ะสุดท้ายต้องโทรตามโทรตามกู้ภัย
บอกว่ามาช่วยหน่อยก็ลงพื้นที่มาแบบนี้นะคะ
คุณพยาบาลสวยคงไม่มีใครกล้าสู้ตัวเฮียเนี่ยนะ
คุณขาเห็นไหมนั่นอะไรนั่นอะไรรู้เห็นไหม
อยู่นี่อยู่นี่ โผล่มือลงมาแบบนี้ก็ได้เหรอคะ
อ้าวเนี่ยคุณคะต้องใช้พละกำลังเยอะหน่อยนะคะ
ใช้ไอ้บ่วงคล้องงู เกี่ยวไปที่ขาก่อน
แล้วหลังจากนั้นก็ดึงหางมันออกมาแบบนี้นะคะ
ดึงหางออกมาแบบนี้ค่ะสุดท้ายก็ทุลักทุเลนะคะ
เพราะจุดที่มันหนีไปหลบซ่อนตัวเนี่ย
มันอยู่ในห้องตรวจโรคฝ้าเพดานของห้องตรวจโรคที่คลินิกแห่งนี้
สุดท้ายก็เนี่ยพยายามดึงแบบนี้นะ
ดึงดึงดึงเอาดึงเข้าไปแต่เอ๊ะทำไมหนา
ทำไมเหรอข่าวนี้ไม่ได้มีบอกเลขที่คลินิกอะอืม
ไม่เป็นไรนะ คุณผู้ชมแต่บอกเลขนี้ละกัน
ศูนย์วิทยุหน้าพระรานฐาน
เป็นกู้ภัยที่เข้ามาช่วยจับตัวเฮียตัวนี้นะคะ
และสุดท้ายก็จับได้สำเร็จกู้ภัยบอกว่าจับค่อนข้างยาก
เพราะเนี่ยด้านมันไปหนีหลบซ่อนตัวอยู่ที่ฝ้าเพดาน
หลังจากที่จับได้แล้วเจ้าหน้าที่ก็เลยปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไป
ส่วนพยาบาลในคลินิกเล่าให้ฟังบอกว่าเนี่ยตัวเฮียเข้ามาในคลินิก
แต่ไม่ทราบว่ามันเนี่ยมาอยู่บนฝ้าเพดานได้ยังไงเออน่ากลัวนะ
นิ้วอะอ๋อเขามองกันแบบนี้เหรอ?
คุณนี่นะได้เลยได้เลย จินตนาการสำคัญกว่าความคิด คุณ
ต้องคิด คิดแล้วไงเขามีกี่นิ้วอ๋อ

ตัวเดียวมันซ้ำไงเบิ้ลไปนี่
คุณรู้ไหมดิฉันตกทั้งเลขทั้งศิลปะ
คือไม่มีทักษะในเรื่องการคำนวณและจินตนาการใดทั้งสิ้น
สรุปว่าจินตนาการสำคัญกว่าความรู้

ผสมกันดิผสมกัน